คลิปต้นเรื่องเนี่ยมันเป็นลักษณะของการทะเลาะวิวาดกัน
แต่มันมีประโยคประโยคนึงที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ

คือมันกลายเป็นไวรัลที่ทุกคนพูดกันติดปาก ค่ะ

ไปดูคลิปกันก่อน
ด่าทำไม ว่าไงนะ เมื่อกี้ด่าทำไม อันแน่
ชอบเล่นเครื่องไว้หรอ
นี่เลยเหรอ อะแล้วผมไปทำอะไรให้อะ ชอบเร่งเครื่องเปล่า ไม่ได้เร่งเครื่องอะไรเลย

ช่วยด้วยค่ะมีคน

คนนี้

เออ

แต่เรื่องราวมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่มันทะเลาะกันไง

ใช่ก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีม่วงอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำ

ชายเสื้อดำก็เลยตอบไปว่า ฮั่นแน่กล้าเหรอ กล้าเหรอ ต้องขอเสียงน้องมินนะ ฮันแน่ เออกล้าขนาดนี้เลยเหรอชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ชายเสื้อม่วงก็ตอบกลับว่าไม่ได้เร่งเครื่องเลยแล้วก็ถามไปว่าทำอะไรให้ อ๋อ

คือชนวนมันอยู่ที่จังหวะที่ชายเสื้อดำเนี่ย
เอามือสองข้างมาประกบแก้มนี่แหละ
มันก็เลยโมโหกันไง

แต่ว่าผู้ชายเสื้อดำสู้ไม่ไหวนะ

ก็ไปช่วยกันแยกช่วยกันห้ามนะคะ
คือไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่เขาจะมาฮันแน่ใส่กันนะคะ

แต่คำว่าฮันแน่ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าเนี่ย

เพจมาเอานี่ก่อนเลยคาราโอเกะชั้นใต้ดิน

เหมือนจะเข้าประชิดตัวเพื่อต่อยกันนะคะ
ก็ตัดมาแค่จังหวะนี้ฮันแน่ขึ้นมาปุ๊บ
มาเป็นอันนี้แล้วก็เนี่ยคือคาราโอเกะชั้นใต้ดิน
ชอบเอาภาพมาประกอบเพลงใหม่ให้เป็นเหมือน

แล้วก็บางคนส่วนใหญ่มีมสวยจะถูกนำไปใส่ในเกมกีฬาฟุตบอลด้วย
เออก็จะมีโดนล้อกันไปบ้าง
อันนี้ดราม่าแอดดิกฮันแน่ชอบเร่งเครื่องเปล่า
คือมันตลกอะมันตลกด้วยความที่คือคำว่าฮั่นแน่เนี่ย
คือฮันแน่มันเหมือนเล่นกันกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับเด็กอะค่ะ

อะไรแต่อย่างที่บอกว่าชนวนมันคือจังหวะ

มันถึงตัวปุ๊บแล้วคนกำลังขึ้นอยู่แล้วว่ามาด่าเขาทำไม
ทีนี้ล่ะโอ้โหวางมวยกันชุลมุนเลยทีเดียว
เอาเป็นว่าตลกได้แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะ

เราต้องควบคุมอารมณ์กันทั้งสองฝ่ายนะ

ชี้แจงได้ผ่านโลกโซเชียล นะคะ ถูกต้อง